คุณผู้ชมค่ะเริ่มต้นข่าวแรกนะคะ
หลังจากที่คุณเป้ยเนี่ยได้คลอดทายาทคนที่สอง

คือก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่ก็ผ่านมรสุมชีวิต

แต่ว่าตอนนี้หายห่วงแล้วล่ะครอบครัวกลับมารักกันชื่นมื้นอีกครั้งนะคะ
เมื่อเป้ยคลอดทายาทคนที่สองน้องปาลิน

และเจ้าตัวพร้อมกับคุณป๊อปนิธิสามี
ก็มาแถลงข่าวเปิดใจกับสื่อมวลชนนะคะว่า
เป็นปลื้มมากที่ตอนนี้ชีวิตสมบูรณ์แบบมากขึ้น

คุณเป้ยเขาบอกว่าดูท่าทางจะรัก

คือถ้าเห็นในอินสตาแกรมบอกเลยนะว่าน้องโปรดเนี่ย

มากอยู่ในอ้อมแขนน้องโปรดตลอดเลย
นี้มีลูกสาวหนึ่งคนลูกชายหนึ่งคนนะคะ
ทั้งคู่บอกเลยว่าพร้อมที่จะปิดอู่แล้วจ้า
ชีวิตก็สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะเพราะว่า
จากที่เราเคยคิดว่ามีลูกคนเดียว
ก็น่าจะโอเคแล้วพร้อมแล้ว
แต่พอไปมาคือคิดว่าเฮ้ย

เหมือนเขาเป็นผู้หญิงอีกคนที่เรารักเขาได้แล้วอีกคนไม่หึงอะ
ปารินคือผู้รักษาผู้คุ้มครองค่ะ
ค่อนข้างจะเป็นพี่ชายที่อบอุ่นแล้วก็เป็นห่วง
เป็นห่วงทั้งสุขภาพของเต้ยคือจะเดินมาจับมือที่เตียงตลอด
แล้วก็จากปกติที่จะต้องให้เป้ยกล่อมนอนจะต้องกอดกันทุกคืนเนี่ย
เขาก็เข้าใจเวลาน้องให้เป้ยให้นมน้องเขาก็ไม่มางอแง

จะออกไปทำธุรกิจเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ออกจากราชการครับ
ก็อยากมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น
โอ้โห เป็นไงคุณ
ตอนนี้เหมือนเขาเริ่มต้นครอบครัวใหม่เริ่มต้นธุรกิจใหม่ที่คุณป๊อปบอก
เหมือนว่าน้องปารินพอมาเกิดปุ๊บตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเริ่มต้นครอบครัว
ใหม่เริ่มต้นการทำธุรกิจใหม่ออกจากราชการเลย
ใช่เป็นครอบครัวตัวปอแบบสมบูรณ์แบบ มากๆเลยนะเห็นแบบนี้ก็แหม่อิจฉาจริงๆเลย ใช่
มีลูกชายคนลูกสาวคนพอดีกำลังดีเลยคุณเป้ยบอกปิดอู่แล้ว
ตอนนี้นอกจากคุณพ่อคุณแม่จะเหอะดิฉันว่าน้องโปรดเนี่ย
เหอะกว่าใครเหอะตั้งแต่ก่อนคลอดเพราะว่าซ้อมเลี้ยงน้องไว้ก่อน
น้องโปรดเนี่ยมีท่าหอมแก้มน้องด้วยนะ

ลงในอินสตาแกรมคุณผู้ชมเอาน้องวางไว้บนแขนแล้วก็หอมแก้มน้อง